ตามกันต่อกับโครงการ เก้า คนละ เก้า นะคะ วันนี้ตูนบอดี้สแลมกลับมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
หลังจากที่หยุดพักร่างกายนานสองวัน วันนี้ก็มีดาราชื่อดังจำนวนมากที่มาร่วมวิ่งในโครงการนี้ด้วยค่ะ
นายธิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้สแลมกลับมาวิ่งอีกครั้งในช่วงเช้าตรู่วันนี้ด้วยสีหน้าแจ่มใส
โดยออกสตาร์ทจากจุดแรกกิโลเมตรที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด บริเวณโรงเรียนวัดบางแหวนจังหวัดชุมพร
ในช่วงเวลาตั้งแต่ตีห้าพร้อมด้วยคณะนะคะ แม้ว่าจะเช้าตรู่แต่ว่าตลอดสองข้างทางก็ยังมีประชาชนจำนวนมาก
มารอส่งกำลังใจแล้วก็มอบเงินบริจาคให้ โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่พื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จุดเริ่มต้นของโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อโรงพยาบาลบางสะพานเมื่อปีก่อน ก็มีประชาชนมารอต้อนรับกันอย่างอบอุ่นค่ะ
คนบันเทิงที่มาร่วมวิ่งวันนี้นะคะ มากันเยอะเลยค่ะ ทั้งก้อยรัชวินกำลังใจคนสำคัญ
แล้วก็ยังมีเจมส์จิรายุ บอยปกรณ์ เต้ยจรินพร ชัดบอดี้สแลม แล้วก็นักมวยชื่อดังอย่างบัวขาวบัญชาเมฆด้วยค่ะ
ส่วนอาการบาดเจ็บของตูนนั้นภาพรวมถือว่าน่าพอใจนะคะ วันนี้จังหวะการวิ่งมีหยุดเดินสลับเป็นระยะ
เพราะเส้นทางบางช่วงมีความลาดชัน แพทย์หญิงสมิตาสังกโพหรือหมอเมหนึ่งในทีมแพทย์ของโครงการเก้าคนละเก้า
ก็บอกว่าจากการติดตามอาการวันนี้ยังไม่พบอาการบาดเจ็บเพิ่ม
หลังจากนี้ค่ะก็จะเน้นการกายภาพบำบัดแล้วก็ปรับระยะทางให้สั้นลง
เพื่อไม่ให้ตูนต้องใช้ขามากเกินไปค่ะ
สองวันปกติแล้วเนี่ยเนื้อเยื่อมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะ
ก็ต้องดูว่าการใช้งานเนี่ยจะต้องแบ่งระยะที่สั้นลง
จริงกังวล เขาอาจจะ เวลา เวลาวิ่งอะอาจจะมีการแบบขึ้นเนินลงเนินในช่วงนี้ไง
พอการขึ้นเนินลงเนินมันจะใช้กล้ามเนื้อเยอะกว่าปกติ
ส่วนใหญ่กล้ามเนื้อมันก็ต้องใช้งานนะก็ระมัดระวังกันไปค่ะดูแลกันไป
ตอนนี้ประชาชนให้ความร่วมมือดีมากเลยค่ะ
ก็ไม่ได้มาโถมเข้าแล้วก็แตะมืออย่างเดียวให้เงินบริจาค
แล้วก็รวบรวมกันมาก็ให้ความร่วมมือมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
สำหรับวันนี้นะคะ คณะวิ่งเก้าคนละเก้าวิ่งเป็นระยะทางทั้งหมด
ห้าสิบ กิโลเมตร แบ่งเป็น ห้า เซต
รวมระยะทางวิ่ง เก้าร้อย กิโลเมตร ยอดบริจาควันนี้ก็ทะลุ สามร้อยสามสิบ ล้านบาทแล้วค่ะ